อ่าไม่ใช่อยู่ๆแล้วพี่มาต่อว่าหนูอย่างนี้
หนูเป็นประชาชนนะพี่เป็นข้าราชการพี่กินภาษีของหนูอยู่
อย่ามาต่อว่าหนูอย่างนี้ ผมอะไม่เล่นงานคุณก็บุญแล้ว
ของคุณมา เจ้าหน้าที่ว่าไม่ได้ทำอะไรเนี่ย เล่นเลยครับ เล่นเลย
นี่เป็นเสียงเสียงพี่ก้อยใช่ไหม ใช่ค่ะเสียงก้อยค่ะ
มีใครคนใดคนหนึ่งมาพูดด้วย เขามาว่ายังไง มีเจ้าหน้าที่ค่ะ
ก็พี่ทหารนี่แหละค่ะก็ช่วยไปสืบให้ก้อยด้วยนะคะเพราะว่า
คุยอะไรกันเขามาเขาโทรมาคุยอะไรก็คือว่าไอ้ก้อยโทรไปตาม
คือต้องเรียนอย่างนี้ค่ะพี่คะคือก้อยร้องเรียนอะ
สี่ที่เหมือนกันหมดนะคะที่ที่หนึ่งเนี่ยก็คือกองทัพบก
ที่ที่สองเนี่ยกลาโหมนะคะที่ที่สามเนี่ยปปช.
แล้วที่สุดท้ายเป็นที่พึ่งของก้อยเลยอะ ก็คือร้องเรียนไปที่
กรมนค่ะคือเลขากรมนเพราะก้อยไปเห็นในทีวีว่า
ผอกรมนคือท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ควบอีกตำแหน่งหนึ่ง
้อยก็มีความหวังขึ้นมาคือเนื้อหาการร้องของก้อยอะค่ะ
สี่ที่หมดเลยนะคะคือมันมีทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็ทั้งเรื่อง
อ่าทุจริตประพฤติมิชอบแต่เรื่องส่วนตัวเนี่ย
คือสำหรับก้อยคือมันจบแล้วเพราะมันเป็นขบวนการของชั้นศาล
นะคะนั่นแหละค่ะ ใช่ค่ะ คือเรื่องส่วนตัวเราไม่ติดใจ
หัวคงหัวคิวกู้เงินมาจ่ายอะไรไปก่อนไม่ติดใจ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้อยากให้ ให้ช่วยตรวจสอบให้ช่วยตรวจสอบให้หน่อยค่ะ
ว่าเงินของก้อยที่หายไปอะใครเอาไปแล้วก็ของกำลังพลอย่างเงี้ยค่ะ
ในฐานะเป็นภรรยาทหารด้วย ใช่เป็นเป็นผู้กู้ด้วยใช่ค่ะ
ทีนี้บอกว่าถูกใครลักษณะโทรมาข่มขู่ใช่ไหม
กี้คือเรื่องกับเรื่องคือที่มาคือเราอะ
ได้หนังสือตอบรับกลับมาหมดแล้วค่ะจากกองทัพบกจากอ่า
ไม่ไม่แล้วในเสียงเนี่ยคือคือเขาโทรมาขู่เราใช่ไหม
เราเราอะสอบถามไปว่าอ่ากรมนที่เดียวที่ยังไม่ได้
ส่งหนังสือมาหาเราเรื่องในการที่เราร้องเรียนไปเนี่ยค่ะ
มีกรมอ แล้วหนูหนูไลน์ไปค่ะ อ๋อเขาเลยเขาเลยโทรมาถามเหรอหรือว่า
หนูไลน์ไปเสร็จแล้วเขาก็โทรมาโทรมาด้วยเสียงโทรมาแล้วก็ใน
โทรมาแล้วก็พูดอย่างนี้ค่ะพูดไม่ดีเลยค่ะคืออย่างนี้เลย
ลักษณะแบบนี้นะท่านว่าที่ร้อยตรี
ธนกฤษจิตอารีรัตน์นะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อยู่กับเราที่รายการด้วยนะฮะสวัสดีครับท่านครับ ครับสวัสดีครับท่าน
พิธีกรและท่านผู้ชมที่เคารพครับ ครับ ก็ทางทนายไพศาลแล้วก็
ผู้ประกอบการเรื่องบ้านของสวัสดิการของทางกองทัพบกเคยไปร้องเรียนที่ท่าน
ด้วยใช่ไหมฮะ อ๋อใช่ครับใช่ครับร้องเรียนที่กระทรวงยุติธรรม ซึ่งการ ทีนี้
คุ้มครองพยานอะ อ่าฮะ เราเราสามารถที่จะดูแลตรงนี้เขาได้ใช่ไหมครับ
ก็ดูแลครับเพราะว่าตอนนี้ก็ในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิและ
มีการ ร้องทุกข์เอาไว้ต่อพนักงานสอบสวนแล้วก็มีบุคคล
มาข่มขู่นะครับก็เราก็เราก็รับเรื่องไว้ตามขั้นตอนที่กระทรวงยุติธรรมต้องดำเนินการอยู่แล้วครับ
ครับ คือพอเป็นเรื่องของหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมีกองทัพอะไรด้วยตรงนี้เนี่ยหนักใจไหมฮะท่าน
ก็ ผมว่าเรื่องนี้ไม่ไม่ไม่ไม่หนักใจนะครับเพราะว่าท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านก็ยืนยันมาว่า
ในหน่วยงานนี้ไม่มีเรื่องของการเรียกเก็บเงินจำนวนดังกล่าวนะครับดังนั้นสิ่งที่มันเป็นเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวบุคคล
ดังนั้นเมื่อเป็นตัวบุคคลแล้วเนี่ยนะครับใครที่ได้รับความเสียหายโดยหลักกฎหมายก็อาจจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ
เพื่อจะได้เข้าสู่กระบวนการในเรื่องของใครเป็นคนที่ดำเนินการในการเรียกรับเงินดังกล่าวตรงนี้นะครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นไปเรื่องมันมีแนวทางในในทางกฎหมายอยู่แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ทนายไพศาลก็คงจะเอ่อทราบแนวทางที่ควรจะ ควรจะดำเนินการนะครับ ครับ อ่า
ภัยศาลต้องขอคุ้มครองพยานอะไรไม่ได้เห็นบอกมีคนโทรมาเตือนเยอะเหลือเกิน
อยากฝากท่านเลขาเพราะว่าพอดีท่านผบทบท่านให้สัมภาษณ์นักข่าวว่า ถ้าทราบว่ามีทหารท่านไหนคุกคามเนี่ยให้แจ้งเจ้าที่ตำรวจแล้วก็ให้บอกมายังท่านท่านจะคุ้มครองความปลอดภัยนะฮะก็
ผมก็ฝากฝากฝากให้คุ้มครองผมด้วยนะครับท่านเลขายุติธรรมฮะ อ๋อครับ
ไม่ต้องไม่ต้องกังวลหรอกครับทนายภัยศาลครับเพราะว่าท่านทนายภัยศาลก็ทำในเรื่องที่มันมันถูกต้องนะครับ
จากนั้นเนี่ยหากว่าใครก็ตามเนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานใดเนี่ยมันก็มันก็ย่อมอาจจะต้องมีคนที่ ไม่ตรงไปตรงมาเกิดขึ้นได้นะครับ
ผมไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นหน่วยงานของทหารอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
มันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันไม่ถูกต้องเราก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนเรื่องการที่ใครคิดว่าจะมาข่มขู่หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ช่องทางของกฎหมายมันก็มันก็มีอยู่แล้วนะครับเช่นว่าไปร้องทุกข์เอาไว้ที่พนักงานสอบสวน
แล้วก็แจ้งมาที่กระทรวงยุติธรรมเราก็ดำเนินการตามนี้อยู่แล้วครับ ครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านธนกิจครับขอบพระคุณนะครับท่านครับ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ท่านก็ให้คำยืนยันนะทนายเดโชหน่อย เข้ามาดูตรงตรงไหนทนายไพศาลท่าน
เดโชช่วยช่วยทางเรื่องแพ่งหรือเรื่อง เรื่องเรื่องเรื่องเรื่องทางส่วนตัวอย่างที่ท่านผบทบชี้แจงเดี๋ยวให้เดโชเขาอธิบาย
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวการที่คุณคุณก้อยเนี่ย
เขาไปร้องเรียนเรื่องห้าเปอร์เซ็นต์อะไรต่างเนี่ยเรื่องส่วน
ตัวกับเรื่องที่ร้องเรียนคนละส่วนกันเรื่องส่วนตัว
เป็นเรื่องการกู้ยืมเงินแล้วผิดนัดชำระซึ่งทางผมเนี่ย
คือทนายของ ของพี่ก้อย คุณคุณก้อยในทางแพ่งที่มีการยื่นฟ้องแต่
สำหรับประเด็นนี้เนี่ยที่ท่านเข้าใจว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
เนี่ยจริงแล้วมูลเหตุก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่กองทัพ
หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่มาอ้างว่าเป็นค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาเรียกเก็บไม่ได้
ไม่มีในระเบียบนะครับไอ้ส่วนตรงนี้แหละครับจากที่ทางทีมทนายของผม
ซึ่งมันดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แหละ
มันเป็นการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐ

และหน่วยงานของรัฐปฏิเสธไม่ได้ครับ
จะต้องรับผิดชอบในการชดใช้ส่วนนี้ด้วยกับผู้เสียหายครับ ครับผม อืม
เพราะฉะนั้นการที่ท่านบอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนส่วนบุคคล
ผมว่าท่านยังเข้าใจคาดเคลื่อนอยู่ตรงนี้
ต้องแยกสองสองประเด็นให้ออกนะครับ
เขาร้องเรียนไม่ได้ร้องเรียนเรื่องสัญญากู้ที่ผิด
คือความจริงวันนี้เราพยายามติดต่อทาง กองทัพนะฮะ
แต่ว่าท่านท่านยังไม่สะดวกกัน
ถ้าสะดวกจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเราก็ยินดีนะครับอ่า

มันน่าจะสรุปได้สักสองสามส่วนไหมทนายภัยศาล
ว่าสุดท้ายปลายทางเนี่ยจุดประสงค์ที่เราต้องการเนี่ย

ผมกราบกราบท่านผอบทบนะฮะ
กราบขอบพระคุณผมเชื่อว่าในยุคท่านที่เป็นพบทบเนี่ย
จะให้ให้ความเป็นธรรมแก่กำลังพลนะครับ

เพราะว่ากำลังพลเหล่านี้ฝึกยุทธวิธี
ถ้าอันนี้มันเป็นขยะซุกใต้พรมตั้งแต่ปีหก
ถ้าเขาไปก่อเหตุอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย

คือประชาชนไม่ควรจะต้องมารับเรื่องผลกระทบแบบนี้

ถ้าเกิดขึ้นมามาเป็นวัวหายล้อมคอกเนี่ยคงไม่ทำ

ท่านบอกว่าถ้าทราบว่าคนไหนไปคุกคามเนี่ย
ผมขอที่คลิปวีดีโอที่เคยออกไปในสื่อเนี่ย
ว่ามีชายท่านหนึ่งมาแย่งนะครับเอ่อ เอกสารกับคุณก้อยเนี่ย
อยากให้ตรวจสอบก่อนว่าชายท่านนั้นเป็นใคร

ปัจจุบันถ้าเป็นเจ้าที่สมมุติว่าเป็นจริงเนี่ย

แล้วก็ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้เรา

อยากให้ตั้งคณะกรรมการนะครับ
ขึ้นมาเยียวยากำลังพลนะครับ
ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงนี้ในหลายส่วนนะครับ

ให้ความเป็นธรรมกับกำลังพลชั้นผู้น้อยนะครับ
มาช่วยกันเยียวยากำลังพลชั้นผู้น้อยนะครับ
ไม่ให้เขาเกิดความกดดันไปก่อเหตุอะไรที่จะเกิดกับพี่น้องประชาชนอีก

พบและนำพยานหลักฐานเอกสารทั้งหมดเนี่ย

ผมบอกวันที่ท่านขึ้นมาเป็นพบทบ.

วันนี้ทนายภัยศาลออกมาปกป้องกำลังพลนะครับ
ชั้นผู้น้อยรวมทั้งประชาชนนะครับ

ผมเคยเป็นอดีตพลทหาร

สารวัตรที่สิบเอ็ดนะครับ

ก็ อยากจะฝากบอกถึง
นะคะทุกภาคส่วนนะคะ
อยากจะให้ช่วยเรื่องนี้ด้วยนะคะ

ประธานสภาผู้แทนราษฎร

ก็อยากให้ประธานสภา

วันหลีกไปช่วยก้อยกันค่ะ

แต่ก้อยก็ต้องลุกขึ้นมาสู้

มีการทุจริตจริง

กู้เงินจากหนี้จริง

ความยุติธรรมในโลกเนี้ยมันมีไหมตอนนี้
ก้อยครับขอบคุณ

ทนายจะนำผู้เสียหายทั้งหมดนะครับไป
มาธิการที่สภานะครับ โดยท่านคณะท่านเสรีนะครับ แล้วก็พยานหลักฐานที่เพิ่งเปิดครั้งแรกในเปิดปากเนี่ย
จะนำส่วนหนึ่งไปแถลงในสัปดาห์หน้านะครับ
กรรมาธิการปปชใช่ไหม ท่านเสรีพิสุทธิ์ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิด อ่า คือท่าน เสรีครับ
ดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง